การละเล่นสบาเป็นการละเล่นของคนไทยเชื้อสายมอนในพื้นที่อำเภอบ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรีจัดเป็นการละเล่นแบบพื้นบ้าน
ลาวันสงกรานต์เป็นช่วงเวลาแห่งความเป็นสิริมงคล ลักษณะเด่นของการละเล่นสะบ้านี้คือฝีมือการล้อลูกสะบ้าที่ไม่ใช่ลักษณะของการทอยไม่มีกติกาตายตัวในการแพ้การชนะเป็นการเรียกเสียงโห่ร้องสนุกสนานของสองฝ่ายเมื่อล้อลูกสะบ้ากระแทกฝ่ายตรงข้ามได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน